ต่อไปนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับใครที่จะต้องใช้เส้นทางที่ตัดทางรถไฟบ่อย
ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุ สามสิบสี่ ปี ขับรถกำลังจะไปส่งลูกเพื่อเรียนพิเศษ
ลูกสาวมีสองคนเจ็ดขวบหนึ่งคนสี่ขวบหนึ่งคน
ขณะที่ข้ามทางรถไฟมองไม่เห็นรถไฟนะคะมาเจอกันกลางทางพอดีค่ะ
ชนคุณแม่เสียชีวิตลูกเจ็ดขวบเสียชีวิตลูกสี่ขวบ
สาหัสอยู่โรงพยาบาลในสภาพรถพังยับเยินแบบนี้นะคะ ครับ
อุบัติเหตุก็คือขบวนรถไฟรถด่วนพิเศษกรุงเทพยะลาค่ะ
ชนกับรถเก๋งบริเวณจุดตัดทางรถไฟหน้าทางเข้าสำนักงานอบตพุนพิน
อำเภอพุนพินเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นางอมรรัฐซั่วเต๋าอายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิต
เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยคือที่นั่งคนขับ
ส่วนลูกสาวนะคะเด็กหญิงสรรพรพัดทองอายุเจ็ดขวบบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ว่าไปเสียชีวิตชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกหนึ่งคนลูกสาวอายุสี่ขวบเด็กหญิงสุพัชราได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ผ่าตัดสมองตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุราธานีค่ะ
ส่วนรถเก๋งเสียหายทั้งคันนะคะ
และรถไฟได้รับความเสียหายเช่นกันหยุดซ่อมประมาณหนึ่งชั่วโมง
ผู้โดยสารคนหนึ่งที่โดยสารมากับขบวนรถไฟบอกว่า
ตอนแรกได้ยินเสียงพนักงานรถไฟส่งสัญญาณเตือนแล้ว
มีความเป็นไปได้ว่ารถเก๋งคันนี้พอขึ้นถึงรางพอดี
เครื่องยนต์อาจจะมีปัญหาขัดข้องกระทันหันนะคะ
ทำให้จอดค้างอยู่บนรางรถไฟและมาถูกชนในที่สุด
นางสุพิญญาพัดทองอายุสามสิบห้าปีนายสุพิญญานะคะนี่เป็นสามีของผู้เสียชีวิต
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุพันรยาขับรถคันนี้ออกจากบ้าน
จะไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษที่หมู่บ้านจุลจอมเกล้า
สามารถเดินทางไปได้หลายทางนะสำหรับจุดที่เรียนพิเศษ
แต่เส้นทางดังกล่าวตัวเองเคยบอกภรรยาแล้ว
อย่าขับเส้นทางนั้นเลยมันค่อนข้างอันตรายเนี่ยนะคะ
เนื่องจากมีย่าค่อนข้างสูงบริเวณก่อนที่จะถึงทางตัดรถไฟเนี่ย
ชาวบ้านปลูกไว้สำหรับเลี้ยงวัว
เห็นไม่ค่อยชัดว่ารถไฟผ่านหรือไม่ผ่านมาหรือยังเนี่ย ใช่ มันขึ้นสูงอะนะ คือรถจะผ่านไปมันก็มองไม่เห็นว่า
เดี๋ยวจะมีบางภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดนั้นต้นย่ามันค่อนข้างสูงนะคะ
แต่วันที่เกิดเหตุพันรยาอาจจะออกจากบ้านสาย
จึงใช้เส้นทางดังกล่าวเพราะระยะทางมันสั้นที่สุดนะคะ
ทั้งภรรยาและลูกสาวคนโตนะคะหลังจากนี้
คุณสุพิญญาบอกว่าจะดูแลลูกสาวคนเล็กให้ดีที่สุดค่ะ
ยังไม่รู้ตัวเองเลยครับ คงต้องนู่นลูกคนเล็ก
ต้องดูให้ดี ปกติแล้วใช้เส้นทางนี้บ่อยไหมอะคะ ก็ไม่ค่อยใช้ครับส่วนมาก
ทางนี้แต่วันนี้รีบเลยไปทางนั้น ทำไมถึงไปเส้นทาง

ไฟไม่ค่อยเห็น คือไม่ค่อยอยากให้ไป
เสียใจมากครับ อยู่กันมาหลายปีลูกด้วยครับ นอกจากนี้นะคะ
บอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนเลย

เกี่ยวข้องสร้างที่กั้นทางรถไฟไม่ใช่มีแค่สัญญาณไฟกระพริบเท่านั้นนะคะและออกข้อห้ามได้ไหม
อยากให้ปลูกย่ามันบดบังทัศนวิสัยเนี่ยนะคะ
อยากให้ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวสุดท้ายที่ต้องมาประสบเหตุแบบนี้
ด้านในวิชยุทธ์จินโตผู้ว่าราชการสุราธานีค่ะ
กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งตัดต้นไม้และย่าริมทาง
เนื่องจากพอไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วไปดูที่เกิดเหตุจริงแล้วเนี่ย
สภาพเนี่ยย่ามันบดบังวิสัยทัศน์จริงนะคะ
ไม่เห็นขบวนรถไฟเท่าไหร่นี่เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ย่าค่อนข้างสูงนะและเป็นทางที่ไม่ได้มีที่กั้นชัดเจน
เป็นทางเล็กแบบนี้คือคือเขาเรียกว่าทางลักผ่าน
มันจะเป็นแบบนี้จะมีการทำอยู่ทั่วประเทศ
ในชุมชนทำกันเองในพื้นที่ทำเองเพราะว่ามันทำให้ใกล้
ต้องมองเองว่ารถไฟมาหรือเปล่าเพราะจะไม่มีเครื่องกั้นไง
ซึ่งมันมีอยู่เยอะมากเป็นพันจุดทั่วประเทศเลยนะ
ถือว่าอันตรายมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียเวลาหน่อยเถอะค่ะ
ถึงจะอ้อมเนี่ยเสียเวลาหน่อยรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้นะคะ
ภาพที่เราเห็นเป็นช่วงกลางวันนะคุณนึกภาพช่วงกลางคืน
ไม่มีไฟนะไม่มีไฟด้วยแล้วย่าขึ้นสูงด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการรถไฟนี่แหละนะคะช่วยหน่อย
คือมีความพยายามในการที่จะจัดสรรงบไปทำ
แต่มันด้วยความที่ชาวบ้านก็ทำกันเยอะ

รถไฟเองก็ขาดทุนก็ต้องก็ต้องรอหน่อยแบบนี้ฮะนะครับ